หรือยังในการที่เราจะเลือกตั้งกันนะฮะ
นี่ทางฝากฝั่งของบรรดา
คนที่จะเข้าสู่วงการเมืองเขาเริ่มกันแล้วในการที่เหมือนจะหาเสียงนะ
ทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะต้องลงพื้นที่ เออนะครับ

ก็จะพูดถึงเรื่องของราชกิจจานุเบก
ษาที่เผยแพร่ประกาศพระบรมราชองค์การ
โปรดเก้ากฎหมายลูกสองฉบับเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งนี่แหละครับ
ดังนั้นก็ถือว่าเป็นการนับถอยหลังสู่การเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
ติดตามรับฟังจากอาจารย์สุภาพนะครับ

เริ่มต้นสัปดาห์นี้หนีไม่พ้นต้องขีดเส้นใต้เรื่องการเมือง
เรื่องที่คุณ บุ๊กเกริ่นไว้ก็คือว่า
พระราชบัญญัติหรือกฎหมายลูกสองฉบับ
มีผลบังคับใช้แล้วลงในราชกิจจานุเบกษาแล้ว
แปลว่าการเลือกตั้งใกล้เข้ามาแล้ว
จะใกล้มากใกล้น้อยขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีว่า
จะปล่อยให้ครบเทอม หรือจะต้องยุบสภา
ก่อนจะหมดอายุของสภา
แต่ว่าแนวโน้มนั้นเนี่ยคอการเมืองเขาเชื่อตรงกันว่า
ต้องยุบแน่ยุบช้ายุบเร็วเท่านั้นยุบเมื่อไหร่
คาดการณ์กันว่าอย่างน้อยเนี่ย
ต้องให้ผ่านวันที่สิบห้า สิบหกไปก่อน
วันที่สิบห้า สิบหกกุมภาคือวันที่พรรคฝ่ายค้านเขาจะอภิปราย
รัฐบาลโดยไม่ลงมติ
เขาก็เชื่อกันว่าน่าจะให้เป็นอย่างนั้นก่อน
ชาติไทยพัฒนาคาดยุบสภาหลังซักฟอกรัฐบาล
ฉะนั้นช่วงเวลาจากนี้ไปจะเป็นช่วงของสามพร้อม
คนพร้อมกระสุนพร้อมนโยบายพร้อม
แต่สามพร้อมนี้เนี่ยการเมืองยุคใหม่ยุคนี้
กระสุนสำคัญที่สุดเงินกระสุนพร้อม
ถ้าเงินพร้อมกระสุนพร้อม คนก็แห่ตามมา
ถ้ากระสุนพร้อมคนพร้อมนโยบายเขียนยังไงก็ได้
ฉะนั้นตอนนี้ก็อยู่เป็นช่วงเสมือนว่า
เปิดตลาดประมูลกัน ใครจะไปอยู่พักไหนยังไง
วันนี้ยุคนี้ การเมืองไทยมันเดินมาถึง
จุดนี้แล้วจริงเดินมาถึงจุดที่เงินเข้ามาเป็น
ปัจจัยสำคัญที่สุด ไม่ใช่อุดมการณ์
อุดมการนั้นเป็นคำที่พูดออกมาเป็นวาธกรรมเพื่อให้ฟังดูดี
แต่เบื้องหลังก็คือ เงิน
ให้เท่าไหร่ จ่ายเท่าไหร่ ถึงจะไปอยู่ด้วย
มันเป็นยุคแห่งความเลวร้าย สกปรก
โสมม มากที่สุด ตั้งแต่เรามีระบอบประชาธิปไตยมา
แล้วก็มันเป็นต้นเหตุ

ตั้งแต่บนลงมาถึงล่าง เพราะว่าเมื่อลงทุน
ก็ต้องถอนทุนบวกกำไร
ต้นทุนบวกกำไร แล้วเพื่อจะมีอำนาจแล้วอำนาจ
ก็กลับมาถอนทุนวนเข้ามาอีก
อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าเป็นวงจรอุบาททางการเมือง
ปัญหาก็คือว่า เราจะต้องหยุดความเลวร้าย
วงจรอุบาททางการเมืองได้ยังไงบ้าง
ใครจะเป็นคนตัดวงจรอุบาตทางการเมือง
เอาเข้าจริงแล้วประชาชนนี่แหละครับ ประชาชนผู้
สิทธิ์เลือกตั้งนี่แหละสำคัญที่สุด เพราะถ้าประชาชนรู้ว่า
ผู้สมัครพักไหนขายตัว
แล้วเอาเงินมาหวานซื้อเสียงเพื่อให้แกนนำของพรรคนั้น
ช่วยไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนี้
ประชาชนต้องให้บทเรียนประชาชนต้องรู้เท่าทันครับ
เราพูดกันมาตั้งนานแล้วว่า
ถ้าประชาชนให้บทเรียนและรู้เท่าทันนักเลือกตั้ง

ถ้าประชาชนตื่นขึ้นมาพร้อมกันเอาจริง
ในการที่จะกลั่นกรองเลือกคนเข้าสภา
สถานการณ์การเมืองก็ไม่เลวร้ายแบบนี้
ซึ่งผมจะบอกให้ว่า เราอย่าไปหวังพึ่ง
อยู่ในบทบัญญัติรัฐมนูลเป็นองค์กรอิสระ
มีไว้เพื่อที่จะป้องกัน
ไม่ให้มีการทุจริต เลือกตั้ง
ไม่ให้การซื้อสิทธิ์ขายเสียงไม่ให้โกงกัน
ก็ทำอะไรไม่ได้มาก เหมือนที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูล
ไอ้ที่ว่าเป็นด่านกันกรองเอาคนดีเข้าสภา
สุดท้ายขึ้นมาสภาพอย่างที่เห็นก็คือ
ใครต่อใครก็พูดกันว่าเป็นการเลือกตั้ง
ที่ใช้เงินมากที่สุดนี่สสพูดกันเองนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาไอ้ที่ร้องเรียนกันเนี่ย
โอ้โหไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ สุดท้ายขึ้นมา
พอมีการสอบสวน
ยกหมดเลิกหมดหลักฐานไม่พอหลักฐานไม่มี
ที่จะลงโทษได้ก็แค่ไม่กี่คน
สองสามลาย ปลาซิลปลาสร้อย ฝากเงิน
ไปช่วยทำบุญฝากเงินไปช่วยแต่งงานอย่างนี้เจอ
แต่ว่าที่ใช้เงินกันเขตหนึ่งไม่รู้ตั้งกี่ล้าน

ซื้อเสียงกันโครมโครมจับมือใครดมไม่ได้
ทั้งทั้งที่กฎหมายรัฐมนูลฉบับใหม่ให้อำนาจกกต.
มากกว่าฉบับเก่าๆให้อำนาจเต็มที่
แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ มันก็กลายเป็นว่า
ที่ลอกตาช้างห่างลอดตาเลน
ปลาตัวโตรอดหมด ปลาตัวเล็กติดแห
ฉะนั้นมันก็หลุดเสียตั้งแต่ชั้นสอบสวน
ปลาตัวโตไปทำยังไงก็ไม่รู้ส่วนปัจจัยที่สาม
ที่นำไปสู่การแพ้ชนะกัน
นโยบาย แต่ว่านโยบายเดี๋ยวนี้มันก็
กลายเป็นว่าเป็นวาธกรรมเป็นนโยบายที่
ผลิตคำพูดขึ้นมาเกทับรับแหลกกันพรรคนี้ให้เท่านี้
พักนี้ให้มากกว่าพักนี้ช่วยเท่านี้พักนี้ช่วยมากกว่า
เกทับกันบราฟกัน
โดยไม่คำนึงว่า สิ่งที่
ประกาศไว้เป็นนโยบายจะให้โน่นให้นี่
ถึงเวลาขึ้นมาให้ได้ไหม ถึงเวลา
ขึ้นมาเอาเงินมาจากไหนไปให้ ถึงเวลาขึ้นมา
งบประมาณที่จะไปทำอย่างที่ว่าเนี่ยมันทำได้
เหรอ ใครก็รู้นี่ครับว่า
ประเทศไทยและหลายประเทศช่วงนี้ หลังจากวิกฤต
ผ่านพ้นไปอยู่ในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจทั้งนั้น
ประเทศไทยเราก็อยู่ในภาวะวิกฤติเศรษฐกิจ เราเป็น
หนี้เป็นสินต่างประเทศมหาศาล กู้เข้ามา
เยอะแยะไปหมด ถึงเวลาขึ้นมาเราต้องเจียด
งบประมาณใช้หนี้ไปทุกปีอีกกี่สิบปี
ถึงจะหมด โอ้โหยังไม่รู้ ฉะนั้นเมื่อตัด
งบประมาณไปใช้หนี้กันงบประมาณส่วนหนึ่งไปใช้หนี้
งบประมาณที่จะเอามาใช้ในการพัฒนางบประมาณเอามาใช้
ในโครงการนั้นโครงการนี้จะเอาที่ไหนครับ
ไอ้ที่บอกว่าจะจ่ายจะจะให้ค่าโน่นให้ค่านี่ให้โน่น
ให้นี่ให้นั่นเกทับกันเนี่ย เอาเงินมาจากไหนครับ
อันนี้แหละผมคิดว่า มันเป็น
วิกฤต การเมือง ที่ให้
พูดถึงนโยบายจริงกรกตเขาก็กำหนด
ว่านโยบายที่จะเอามาจ่ายนั้นเนี่ยเอาเงินมาเนี่ย
ให้บอกด้วย ว่าเอาเงินมายังไง ทุกวันนี้
แต่ละพักบอกวิธีการที่จะให้เงินแต่ไม่มีพักไหน
ที่จะบอกว่า จะหาเงินเข้าประเทศยังไง
จะเอาเงินเข้าประเทศยังไงจะมีวิธีการ
ให้ประเทศมีเงินเพิ่มขึ้นยังไง ไม่เห็นมีใครบอกกัน
บอกแต่ว่าจะไปช่วยนั่นช่วยนี่
ช่วยประชาชนเท่านั้นเท่านี้ แล้วแล้วยังไงล่ะครับ
ประสบการณ์ที่ผ่านมาเลือกตั้งคราวที่แล้ว
หลายพักการเมืองก็มีนโยบายให้โน่นให้นี่
เยอะแยะไปหมด สุดท้ายขึ้นมาก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง
แม้กระทั่งพรรคหลักเองที่เป็นพรรคแกนนำรัฐบาล
ก็มีนโยบายตั้งเยอะแยะเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ
ต้องเท่านั้นเท่านี้แล้วเป็นยังไงล่ะครับ ผ่านไปแล้ว
จะครบสี่ปี ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้
ตัวเลขค่าแรงขั้นต่ำก็ยัง
กระดอกกระแดกอยู่เหมือนเดิมไม่ได้เป็นอย่างที่ว่าเนี่ยครับ
ผมเอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้ เพื่อจะบอกว่า
ถ้าประชาชนรู้เท่าทัน และประชาชน
คิดเป็นการซื้อเสียงไม่มีความหมาย
การใช้เงินมาทุ่มเทกันไม่มีความหมาย
ขอให้ประชาชนคิดเป็น นี่คือขีดเส้นใต้
ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับช่วงนี้คอการเมืองก็ต้องติดตาม
รับชมขีดเส้นใต้เมืองไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ